นั่งคอพับคออ่อนอยู่อย่างนี้แหละครับ
ขึ้นมาจากแม่น้ำแม่น้ำตราดนะครับ
พร้อมกับนำตัวไปนั่งสงบสติอารมณ์
บนสะพานข้ามแม่น้ำถนนสุขุมวิทย
สายสามตราดครองใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราด

กระโดดลงไปในแม่น้ำทะเลาะกับพ่อมา
มีปากเสียงกับพ่อมาน้อยอกน้อยใจ
ขี่รถมาคนเดียวกระโดดซะเลยอยากจะตาย
ต่อมาตำรวจภูทรเมืองตราดได้นำตัวผู้ก่อเหตุไปที่โรงพัก

แล้วก็ติดต่อคุณพ่อติดต่อญาติไปรับตัว

ทำความเข้าใจกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีก

บอกว่าเขาขับรถกระบะมามุ่งหน้าจะไปในเมืองตราด
ระหว่างขับรถข้ามสะพานเห็นวัยรุ่นคนนี้ถอดรองเท้าแล้ว
แล้วก็ปีนสะพานกระโดดลงแม่น้ำ
ตกใจมากตัวเขารีบจอดรถลง
แล้วก็เห็นผู้ก่อเหตุลอยคออยู่
หลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีไปแจ้งกู้ภัยไปช่วย

แต่ก็ยังไม่ได้มีการถามตัวเขากับพ่อนะฮะว่า
ทะเลาะอะไรกันถึงขั้นกับต้องมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายแบบนี้

สุดท้ายแล้วก็ต้องให้คุณพ่อกับลูกเขาคุยกันเองนะครับ